นี่คือนางจุธามาศพงทองอายุสามสิบเก้าปีและนายขวัญชัยศรีศิลป์อายุสามสิบเก้าปี
พ่อกับแม่ร้องไห้ด้วยความเสียใจครับลูกสาวสองคนนะครับ
เด็กหญิงกิ่งการหรือน้องแย้มอายุสิบสองขวบแล้วก็เด็กหญิงเกตกนกหรือว่าน้องยิ้มอายุเจ็ดขวบ
ขี่จักรยานไฟฟ้าครับตกแม่น้ำลบบุรีเสียชีวิตครับคุณผู้ชม
ตำรวจสพบ้านกลุ่มนะครับตรวจสอบหน้าวัดยานเสน
หมู่สิบตำบลโก่งธนูอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีโอ้โหนี่นะครับขึ้นมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
พบศพผู้เสียชีวิตหนึ่งรายก่อน ลอยหงายหน้าใกล้กับคอสะพานน้ำไหลเชี่ยววนอยู่ตรงนั้นฮะ
แล้วก็พบรถจักรยานไฟฟ้าจมอยู่ใต้น้ำ
ญาติแจ้งว่าเด็กหญิงมาด้วยกันสองคนก็เลยจัดทีมชุดประดาน้ำลงงมค้นหาผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งศพ
เจอครับ อยู่ห่างกันไปประมาณ ห้า เมตรเท่านั้นเอง
นายมานพเนียมเพลงอายุห้าสิบห้าปีคนที่พบศพคนแรกเล่าบอกว่า พบร่างน้องแย้มตอนแรกพบศพเดียวก่อน
ไม่ทราบว่ายังมีน้องยิ้มเนี่ยตกลงไปด้วย มาทราบทีหลังจากญาติครับว่าทั้งคู่เป็นพี่น้องกัน ขี่จักรยานไฟฟ้าออกจากบ้าน
มาไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรขอไปฮะออกมาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง แล้วมาตกแม่น้ำลพบุรีเสียชีวิตครับ
ก็เป็นที่กังขาของชาวบ้านว่าร่างของ นะฮะเด็กหนึ่งศพเนี่ยมันลอยได้ยังไง

เหรอ

คนมาช่วยก็พอดีเขาก็ฝาก อืม

นางจุธามาศพงทองอายุสามสิบเก้าปีแม่ของเด็ก
แม่บอก แม่รู้สึกเหมือนมีลางตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว

น้องยิ้มร้องไห้โดยไม่ทราบสาเหตุ

แล้วจู่โทรทัศน์ที่ตั้งอยู่กลางบ้าน

ทั้งที่คนในบ้านหลับกันหมดแล้วนะตื่นมาตอนเช้า

ไปทำงานในโรงงานที่จังหวัดสิงห์บุรี
น้องยิ้มก็ยังวิดีโอคอลหานะครับ

ไม่คิดว่าทั้งสองคนจะจากไปอย่างกระทันหันฮะ

อยู่ทีวีมันก็เปิดเอง ไม่มีใครดูทีวีกลางบ้านมันก็เปิดเองแล้วก็ลูกสาว
โตตื่นมาปิดคนคนเล็กก็นอนกับหนูหอมแก้ม
แล้วก็ออกไปแต่ว่าคนโตไม่ได้นอนคนโตนอนกับยาย โตแล้วก็เลยซื้อให้เขา ขี่ไปโรงเรียน

เขาจะไปไหนด้วยกันทำอะไรก็ทำด้วยกัน
ตำรวจให้ข้อมูลแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับตำรวจบอกว่าน้องยิ้มเนี่ย
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ไฟฟ้ามากับน้องแย้มพี่สาวนะ
ซึ่งเป็นคนซ้อนท้ายออกจากบ้านมาจะไปบ้านย่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมคาดว่าขาตั้งเนี่ยคงไม่ได้เอาขึ้น
มันครูดมาเรื่อย ครูดพอถึงข้างคอสะพานเสียหลักตรงทางโค้งครับอืม
มันมีกรวดมีทรายอยู่ด้วยก็ลื่นไปชนกำแพง
แล้วหลังจากนั้นทั้งรถทั้งคน ค่ะ
ก็ตกลงไปในแม่น้ำครับคุณผู้ ชมครับ ฮะ ช่องตรงนี้เลยนะคะ
ช่องตรงนี้ฮะเขาชี้ดูคาดว่าจะจะถลายตกไปช่องนี้ครับ